ส่วนเมื่อวานนะครับทัพนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงไทยก็จัดกิจกรรมสร้างความสามัคคีครับ
ก่อนออกเดินทางก็เป็นการรับน้องใหม่ครับ
สนุกสนานครับถูกรุ่นพี่แต่งหน้าป่าแป้งทำผม

แล้วก็ยังมีพิธีผูกข้อมือรับขวัญจากรุ่นพี่แล้วก็สตาฟโค้ชภายในทีมด้วย

ก็มีวิภาวีศรีทองกณิกา ธิปโชธนะครับ

รวมถึงทาง สิริมามานกิจแล้วก็สุวัตราไพโรจน์นะครับ
ส่วนใหญ่ก็คุ้นชื่อกันบ้างในระดับ นักกีฬาเยาวชนอยู่นะครับ
ในทุกชุดนะครับขึ้นมาเป็นกำลังหลักได้แล้วนะครับ
โปรแกรมการแข่งขันของทัพนักตบลูกยางสาวไทยครับสิบห้าพฤษภาคมนะครับ
ตอนเที่ยงเจอกับฟิลิปปินส์สิบหกพฤษภาคมนะครับ
โมงเย็นเจอกับอินโดนีเซียแล้วก็สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
ห้าโมงเย็นเหมือนกันเจอกับทางเวียดนามสิบแปดพฤษภาคมนะครับ
เที่ยงเจอมาเลเซียแล้วก็ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
บ่ายสองครึ่งเนี่ยเป็นชิงเหรียญทองแดงแล้วก็ห้าโมงเย็นเป็นชิงเหรียญทองนะครับ
ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ก็ประเภทสองเหรียญเนี่ยนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับหนึ่งเหรียญทองกับหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ ที่ได้มานะครับ
สำหรับคนที่คว้าเหรียญเนี่ยก็มากันหมดเลย
ทางแอนโทนี่กินติ้งด้วยนะครับแบตมินตันชายเดี่ยว
แล้วก็มีรามัสเออร์วินนะครับยกคำหนัก
มีวินดี้กาติกาไอซ่านะครับยกน้ำหนักหญิงฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ
ก็จะมีทาง ไฮดิลินดีอาสครับ ยกน้ำหนักหญิงรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัม
เหรียญทองนะครับมีเนสตี้เปเดซิโอนะครับเหรียญเงินมวยสากลหญิงคาโลปาลัมนะครับ
เหรียญเงินมวยสากลชายแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับ
สากลชายอย่างทางยูเมียมาซีอาวนะครับนี่ก็คือซูเปอร์สตาร์นักกีฬานะครับ
ที่มีโอกาสมาแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ด้วยนะครับ